พูดถึงถนนข้าวสารนึกถึงอาหารอะไรคะ?ค่ะ

ผัดไทยใช่ไหมคะ ผัดไทยคนขายเยอะนะ
ข้าวไข่เจียวก็มีแต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของผัดไทยนะคะ
ผัดไทยเนี่ยเห็นแม่ค้าเยอะแต่คราวนี้มีแม่ค้ารายหนึ่ง
เธอไม่ธรรมดาจะไม่ธรรมดายังไงเนี่ย
ไปดูซิไปดูว่าเธอมาจากที่ไหนเป็นใครค่ะ

ก็เลยเราเล่นเมื่อกี้นะเรียกงูจริงนะ ใช่

ครับ

Wahnsinn Wahnsinn จริงๆนะใช้ลมลมนะ
พี่อยู่มุกดาหารทำไมไม่ไปสอนหนังสืออะครับ
ไม่มีเวลา ไม่รักเด็ก

ลักษณะทรงนี่เป็นลูกค้ามากเลยนะ

เป็นคนมุกดาหารพูดสำเนียงอีสานด้วยนะคะ
คุยไปเรื่อยค่ะคือคลิปนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตอมยิ้มกันนะคะ
เพราะว่าแม่ค้ารายนี้ก็น่ารักพูดคุยเป็น กันเองอืม

ฮะ แบบฮะ เออ ลอนดอนนะคะ
ก็โชว์ลีลาผัดอาหารเมนูขึ้นชื่อของบ้านเรานี่แหละค่ะ

คือเขาอันนี้มาผัดไปก็พูดคุยกับลูกค้าไปด้วยนะคะ
จับใจความได้ว่าเธอเป็นคนลอนดอนมาจากประเทศอังกฤษ
แต่ย้ายมาพักอยู่กับสามีคนไทย
ปกติทำนาแล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวด้วย
ค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็โพสต์ไว้โดยสมาชิก Facebook
ที่ชื่อว่านัทพลไบรอันศรีจันทร์นะคะ
เขียนเล่าว่าป้าแคลร์คนอังกฤษ
ผัดไทยให้คนไทยกินเป็นชาวนาเลี้ยงวัวที่มุกดาหาร
ถามบอกทำไมป้าอยู่เมืองไทยด้วยครับ
ป้าตอบว่าอะไรรู้ไหม อ้าวก็ผัวอยู่นี่ ใช้คำนี้ด้วยนะเออเป็นกันเองมากน่ารักเวอร์นะคะซึ่งผู้คนที่ได้ชมคลิปนี้ก็ชื่นชมในความน่ารักแล้วก็เป็นกันเองของแม่ค้า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราอยากจะไปเจอตัวป้า

ชาวต่างชาติในคลิปนะคะ ไม่เรียกว่าป้าแล้วกันยังสาวอยู่

ก็เลยพบกับนางสาวชนทิชาเมืองสะอาด
เจ้าของร้านผัดไทยหน้าร้านทอง ซอยยงศิลป์นะคะถนนรามบุตรี
ก็เล่าให้ฟังว่าฝรั่งในคลิปเนี่ยชื่อว่าแคลร์โรเจอร์
เป็นเพื่อนสนิทของคุณป้าแล้วก็คุณลุงที่รู้จักกันมานานแล้ว
ตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารกับสามีคนไทย
แล้วก็มีอาชีพเป็นครูสอนภาษา
ทุกครั้งที่เดินทางมาเที่ยวหาเพื่อนที่กรุงเทพ
ก็จะมาช่วยขายผัดไทยที่ร้านเป็นประจำค่ะ
นี่แหละค่ะ ใครที่ชื่นชมความน่ารักของแม่ค้าฝรั่งคุณ
แคลร์เมื่อสักครู่นี้เสียใจด้วย
ตอนนี้คุณแคลร์กลับไปที่มุกดาหารแล้วนะคะ
ก็มาเที่ยวช่วงกรุงเทพช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
แต่เขาบอกว่าเธอจะแวะเวียนมาอีกในทุกเทศกาลค่ะ
ก็สามารถแวะเวียนไปอุดหนุนได้ที่ร้านผัดไทยร้านเดิม
แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณแคลร์แม่ค้าผัดไทยสมัครเล่นรายนี้ได้นะคะ